คือเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อสิบสามมกราคมที่ผ่านมา
มีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีที่เขามีฉายาว่าเรสบ้านตูม
เขาถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
อยู่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยมีผู้หญิงอยู่ด้วย
อายุในกลุ่มนะมีตั้งแต่สิบหกไปจนถึงยี่สิบสามปีนะคะ
ผู้หญิงเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์ ก็คือคลิปนี้
กลุ่มคนที่ก่อเหตุกลุ่มนี้ตำรวจจับได้หมดแล้วนะคะทั้งหกคน
แล้วก็จับเพิ่มอีกคนนึงเป็นคนที่เจ็ด
คนที่เจ็ดเนี่ยเป็นคนให้ที่พักพิงกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ตำรวจเขาเลยบอกว่าเนี่ยแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่าง
คุณไปช่วยเหลือคนผิดไปให้ที่พักไปช่วยเขาหนีคุณผิดด้วย
เหตุการณ์นี้ควบคุมตัวเอาไว้แล้วเจ็ดคนนะคะแล้วก็วัยรุ่นหกคนที่ไปรุมทำร้ายร่างกายจนเขาเสียชีวิตเนี่ย
ตำรวจก็แจ้งข้อหานักเพิ่มเติมก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนอันนี้โทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต
ว่าใครจะไปทำร้ายร่างกายคนอื่นไปฆ่าคนอื่นให้หน่อยเขามีค่าจ้างให้เพราะว่าคนที่เขาจะจ้างไปทำร้ายจะจ้างไปฆ่าเนี่ย
เป็นคนที่เบี้ยวเงินค่ายาเสพติด ถ้าเกิดทำร้ายอย่างเดียวให้ สามพัน บาทถ้าทำร้ายแล้วถ่ายคลิปไปโพสต์ในโลกออนไลน์ให้ ห้าพัน บาท
เนี่ยกลุ่มเนี้ยมันไปรับจ้างแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปทำร้ายเขาจนตายเนี่ย
เรสบ้านตูมในคืนวันนั้นเนี่ยไปกับเพื่อนคนหนึ่งนะ
ซึ่งเพื่อนเขารอดตายมาได้บอกว่า เพื่อนเนี่ยชวนไปตะกลางดึกใช่ไหมบอกว่าจะไปเอาของอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอายาเสพติดยาบ้าค่ะเขาก็รู้กันแหละว่าชวนกันไปหายาบ้า

ไปถึงจุดนัดหมายไม่มีไม่มียาเสพติด

แล้วก็เจอพวกนี้แล้วก็มีการทวงกันขู่กันเกี่ยวกับการติดค้างเงินค่ายาเสพติด
แต่ว่าเพื่อนของเรสบ้านตูมเนี่ยเขารอดมาได้
เขารอดไปคนนึงเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้บอกว่า
ก็เขาไม่ได้รับการว่าจ้างให้ไปทำร้ายคนนี้นี่
เขารับการว่าจ้างให้มาทำร้ายเรสบ้านตูมคนเดียว

แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลเพิ่มนะคะ
ก็ถือว่าคนที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตรวมถึงเพื่อนเนี่ย
ก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดด้วย

รวมทั้งทุกกลุ่มที่รับจ้างมาจากเทพบุตรโซโลเนี่ย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กอันนี้เนี่ย
คุณจะรับเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไปทำร้ายคนที่ติดค้างค่ายาเสพติด

คุณต้องอัดคลิปหรือว่าไลฟ์เฟซบุ๊กด้วย

ก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่น
คนรุมทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนึงคลิปนี้ค่ะ
เตะทั้งต่อยจนเขาล้มกองอยู่กับพื้น
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็ยังถามผู้ชายที่ถูกทำร้ายว่าเป็นคนที่ไหน
เขาก็ตอบว่าเป็นเด็กบ้านโคก
กลุ่มวัยรุ่นก็ถามอีกว่าจะจ่ายไหมจะจ่ายหรือไม่จ่าย
คนที่ถูกทำร้ายก็บอกว่าจะจ่ายแล้วก็ยกมือไหว้
แต่ก็ถูกตบเข้าที่หน้าจนล้มคว่ำนะ
แต่คนนี้เขาไม่ได้เสียชีวิตแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บ
คลิปนี้ก็ถูกโพสต์ไปในโลกออนไลน์เหมือนกัน
เพราะว่าคนที่ได้รับการว่าจ้างมาจากเทพบุตรโซโลก็บอกเหมือนกันไง
ถ้าคุณทำร้ายแล้วคุณถ่ายคลิปแล้วคุณโพสต์

ทีนี้ตำรวจก็ต้องหาให้เจอไอ้เทพบุตรโซโลเนี่ยมันเป็นใครมาจากไหนยังไง

เขาเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคอีสาน

อาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดแก๊งอื่น
เช่นแก๊งมันทุกเม็ด
เหมือนกับเป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะ
แต่กระจายอยู่ทั่วประเทศเขาแบ่งเขตกัน

แล้วก็ขายกันอย่างเสรีแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คกันแบบนี้

ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลามีคดีอะไรก็แล้วแต่

มีกลุ่มคนไปเตะไปกระทืบ

เอามาลงคลิปในเฟซบุ๊ก
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจเขาบอกว่าก็ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ตำรวจภูทรภาคสี่สั่งชุดสืบสวน
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
ตำรวจภูทรบ้านเป็ดก็เร่งไล่ล่าผู้บงการ
ซึ่งก็คือเทพบุตรโซโลเนี่ยนะคะแต่อย่างที่บอกว่า
เขาเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคอีสาน
พันธุ์ตำรวจโทประเสริฐตุ้มฉิมรองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ดก็บอกว่า
ตำรวจให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ตอนนี้เร่งลงพื้นที่
ติดตามจับกลุ่มตัวผู้บงการอย่างกระชั้นชิด
แต่ตำรวจไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
กลัวว่าเขาจะไหวตัวทันซะก่อนตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เลย
ให้ข้อมูลอะไรได้ไม่มากนักเจ้าหน้าที่จะได้ทำงานกันอย่างสะดวก
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัยผู้กำกับสพบ้านเป็ดบอกว่า
ตอนนี้สิ่งที่ต้องตรวจสอบค่ะคือเส้นทางการเงินของกลุ่มผู้ต้องหา
แต่ละกลุ่มเนี่ยที่รับจ้างมาเนี่ยใครโอนเงินให้
จากบัญชีไหนไปบัญชีไหนอันนี้เชื่อว่าจะสาวไปได้
แล้วก็จะไปถึงเทพบุตรโซโลอะอืมว่าใครเป็นคนจ่ายเงินนึกออกไหมอ่า
ตรวจสอบเส้นทางการเงินเลยไอ้คนรับจ้างคนจ้างเนี่ย
เขาโอนเงินไปตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ส่วนญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนะคะ
แต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นจะมาฆ่ากันแบบนี้นะคะ
ทางญาติบอกว่าน่าจะมีผู้ต้องหามากถึงเก้าคน
ไม่น่าจะใช่แค่หกเจ็ดคนค่ะ
ไม่ดีขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะจับได้
แต่เราก็จับคนจ้างไม่ได้

แล้วคนที่ฆ่าก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
เราคิดว่าหลานเราไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่มีการพามาขอโทษ
หรือว่าไม่ให้เขาขอโทษผ่านอะไรสักอย่างก็ได้ถูกไหมครับ
ก็ไม่บอกอะไรหลายอย่างแบบ

เป็นความลับต่อรูปคดี
เดี๋ยวจะเสียรูปคดีบางทีบอกแค่

อย่างผมไปหาไปดูหน้าผู้ต้องหา

คือผมไปดูหน้าผู้ต้องหาเฉยๆจะเสียรูปคดีตรงไหน

ที่วัดป่ามิ่งเมืองตำบลเมืองเก่า

ได้ร่วมพิธีชาปนกิจศพเรสบ้านตูม
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะก็มีเพื่อนของเรสเดินทางมาร่วมส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเลยนะคะว่า
พฤติกรรมนี้ค่ะถือเป็นการก่ออาชญากรรมในรูปแบบเทคนิคการสื่อสารใหม่
พูดคุยสั่งการผ่านเฟซบุ๊กดังนั้นตอนนี้ต้องให้ตำรวจหาวิธีการป้องกัน
ไม่ให้เกิดขึ้นอีกแล้วก็เร่งดำเนินการสืบสวนเพื่อออกไหมจับให้ได้ให้เร็วที่สุด
แล้วก็ต้องขยายผลว่าใครเกี่ยวข้องบ้างกับเทพบุตรโซโล ทั้งในเรื่องของคดีทำร้ายร่างกาย
ทั้งในเรื่องของคดียาเสพติดถ้าใครมีส่วนเกี่ยวข้องก็จะถูกออกหมายจับทั้งหมดนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าแก๊งเทพบุตรโซโลกับแก๊งมันทุกเม็ดเนี่ย
อาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกันแค่แบ่งพื้นที่แบ่งเขตแบ่งโซนกันอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งอะนะคะเขาโพสต์ข้อความบอกว่า
เนี่ยก็กลุ่มทั้งสองกลุ่มเนี้ยเทพบุตรโซโลกับมันทุกเม็ดในพื้นที่จังหวัดประจวบคิรีขันธ์เนี่ย
เขาแบ่งกันเป็นเครือข่ายมีให้วัยรุ่นมาร่วมค้ายาเสพติด
มีพฤติกรรมเหมือนกันเลยก็คือวัยรุ่นที่มาร่วมเครือข่ายนะ
ต้องอัดคลิปวิดีโอแนะนำตัว ต้องโชว์บัตรประชาชนด้วยนะ อืม ครับ
แล้วก็มีการสั่งตามล่าวัยรุ่นที่เบี้ยวเงินค่ายาเสพติดให้โพสต์คลิปลงออนไลน์
เนี่ยแล้วก็มีวัยรุ่นถูกทำร้ายเพราะว่าเบี้ยวเงินค่ายาเสพติดเยอะมาก
ก็ทางตำรวจบอกว่าคนที่ถูกทำร้ายนะอ่า
ถือว่าเป็นผู้เสียหายนั่นแหละถูกทำร้ายเนี่ย
บาดเจ็บถูกบางคนก็ถูกเอาจักรยานยนต์ไปด้วยขโมยทรัพย์สินไปด้วยเนี่ย
แต่คุณอย่าคิดว่าคุณคือผู้บริสุทธิ์
ค่ะ คุณถูกทำร้ายก็เพราะว่าไปเบี้ยวค่ายาเสพติดไง

ใช่ก็ต้องไปตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแบบไหน
ต้องขยายผลดำเนินการจับกลุ่มให้หมด ใช่ค่ะ

คนที่อยู่เบื้องหลังในเพจทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
พอเด็กวัยรุ่นมันก็คิดแบบง่ายไง

โอ้โหเนี่ยจ้างเราห้าพันทำร้ายอย่างเดียว
หรือว่าได้สามหมื่นนะถ้าเราอัดคลิปด้วย
เอาไปลงเฟซด้วยไปกันห้าคนหกคนเนี่ย
ไปต่อยมันคนเดียวโอ้สบายมากได้ตังค์แล้ว
แต่ข้อหาฆ่าคนตายอะโดยไตรตรองเนี่ย
โทษหนักสุดประหารชีวิตนะคะ